พี่วะเนี่ยคือวิญญาณเขาเนี่ย ออกจากร่างแล้ว ไปแล้ว

พี่สามเลยพูดว่ามึงจะไปไหน

ระหว่างที่นำศพลำเลียงมาที่บ้านนะคะด้วยมูลนิธิ

จากนั้นก็เลยให้ทางมูลนิธินะคะจอดรถระหว่างทาง
พี่ก็เลยเดินอ้อมไปดูด้านหลังว่ามันมีอะไร
ก็ปรากฏว่าเห็นพี่วะเนี่ยเขานั่งอยู่นั่งดูศพตัวเองอยู่

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม

ซึ่งแน่นอนนะครับทุกค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
เรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผี

และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับเรา
เขามีประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
มาฝากคุณผู้ชมชาวสถานีผีดุเหมือนเดิม

เราก็จะมีการเว้นระยะห่าง
แล้วก็ใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการครับ
ส่วนแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้จะเป็นใคร
ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
และแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
นั่งอยู่ข้างผมเป็นที่เรียบร้อยครับ
แต่เหมือนเดิมนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้
ต่อให้เป็นแขกที่มาร่วมรายการกัน

แล้วก็สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้นะครับ
ไปพบกับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนวันนี้
คุณพาครับสวัสดีครับคุณพา สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
ปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านสายโทรศัพท์ ถูกต้องค่ะ
ครั้งนี้ทีมงานก็เลยต้องเชิญคุณพามาเล่าเรื่องในสถานีผีดุของเรา เป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ
และเหตุการณ์ที่จะมานั่งพูดคุยกันในวันนี้
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณพา

มาพร้อมกับเรื่องแฝดคนพี่

จริงๆเรื่องเพิ่งจบไปเมื่อประมาณปีห้า
แต่เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่พายังเด็กเลย
แสดงว่ามันเกิดขึ้นมาตั้งแต่คุณพายังเด็ก
แล้วก็ต่อเนื่องมา ต่อเนื่องมาใช่ค่ะ

เพื่อนพี่น้องชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน

คนหนึ่งจะสมบูรณ์คนหนึ่งจะไม่สมบูรณ์ อืม
แฝดผู้พี่ของพาเนี่ยเขาเกิดมา
เขาจะตัวเล็กประมาณเท่าขวด

เขาจะต้องเข้ารับเลือดทุกเดือน

คือเขาจะต้องรับเลือดจากคุณหมอเนี่ยทุกเดือน
เราจึงสองคนจะต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างนี้ประจำ
พอเขาโตมาได้ประมาณสักสิบสองขวบนะคะ

เนื่องจากวิวัฒนาการของเขาไม่ได้แล้ว
เขาก็เลยตัดสินใจออกจากโรงเรียน
แล้วก็ไปทำงานที่อู่ซ่อมรถกับพี่ชายคนที่สาม
ต่อไปพาจะขอเรียกว่าพี่สาม
พาเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อกับเขานานมาก

พระก็เลยเข้าไปทำงานที่กรุงเทพ
ตอนนั้นพาไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่แถวแถวปิ่นเก้าวันนั้น
วันหนึ่งอะค่ะจู่พระก็รู้สึกว่า
พายอยากจะโทรหาแฝดผู้พี่

ซึ่งความพิเศษอย่างหนึ่งของฝาแฝดเนี่ยก็คือ
พากับแฝดพี่เนี่ยถ้าแฝดพี่เป็นอะไรเนี่ย

อย่างเช่นถ้าแฝดพี่โดนรถเฉียว

ถ้าแฝดพี่สะดุดล้มอะไรสักอย่าง

ระยะห่างเนี่ยเวลาใกล้กัน

แล้วมันจะมีครั้งหนึ่งที่พาเชื่อว่าเออมันจริง
เพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนโดนวัยรุ่นทำร้าย
ตีตรงไหนตรงส่วนไหนก็ตาม

ถ้าเราไม่เจ็บก็จะมีเขียวตามขึ้นตามตัว

ทีนี้เนี่ยวันนั้นพาก็เลยมีความรู้สึกว่า
ทำไมเราอยากโทรหาแฝดผู้พี่คนนี้จังเลย

เขาเนี่ยป่วยหนักมาก

จากที่ทำที่ทำงานที่เดิมนะคะ

ครับพอเข้าไปที่ อู่รถเนี่ย พาก็เห็นว่าแฝดพี่แล้วก็พี่สามแล้วก็เจ้าของอู่
นั่งรออยู่แล้ว ต้องขออธิ
บายเพิ่มเติมว่าอู่รถเนี่ยทางด้านหน้าทางเข้าเนี่ยจะติดถนนใหญ่
ด้านหลังเนี่ยจะเป็นป่าทูบประมาณสี่สิบไร่ค่ะจากนั้นอะพระก็เลยบอกว่า
ขอดูอู่รถเธอหน่อยนะดู
ขอดูห้องพักเธอเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะต้องบอกแม่
มันเป็นอยู่ยังไงกินอยู่ยังไงใช่
พอพาเข้าไปในห้องปุ๊บเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเนี่ย
ห้องเนี่ยมันจะเป็นอิดบล็อกเกาะขึ้นมาเป็นห้องของช่างอะนะคะ
พอเข้าไปเนี่ยเตียงของเขาเนี่ยจะอยู่มุมสุด
แล้วก็จะมีหน้าต่างติดกับป่าทูบหน้าต่างเนี่ยจะบานใหญ่แต่เป็นหน้าต่างแบบเปิดอ้า

เขาเล่าว่าวันนั้นนะคะเขาน่ะมีอาการเหมือนแบบ
เพลียลุกไม่ขึ้นหน้ามืดก็คือว่าเดือนนั้นเขายังไม่ได้รับเลือด

เขาก็เลยลุกไม่ขึ้นทีนี้เนี่ยเขาก็เลยนอนสมอยู่บนเตียง
ทางเจ้าของอู่เขาเข้ามาเห็นว่าเอ๊ะทำไมตื่นสายจังเลย

ก็เลยเข้ามาดูก็เลยขอลางานหนึ่งวันในการนอนพักระหว่างนั้นนะคะ
คือเขาก็ไม่ได้ใส่เสื้อผ้าอะไรนะคะเขาใส่บ็อกเซอร์อย่างเดียว
เพราะว่าเขาเป็นทาราซิเมียเขาจะร้อนตลอดเวลา

ก็เลยต้องเปิดหน้าต่างอ้าไว้ จากนั้นนะคะเขาก็เลยนอนสมตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
หลังจากนั้นพอตกประมาณสี่ห้าโมงเย็นประมาณหกโมงเย็นได้
เขาจำเวลาไม่ค่อยได้นะคะ
ทีนี้ค่ะเขาก็เลยบอกว่าในขณะที่เขากำลังนอนอยู่
ตาเขาเนี่ยค่ะต้องอธิบายเพิ่มเติมก่อนว่า
เตียงกับหน้าต่างเนี่ยมันระดับใกล้ใกล้เคียงกันครับ
พอพี่นอนปุ๊บเนี่ยตัวเขากับเตียงเนี่ยเท่ากันเลยอืม
ทีนี้ค่ะระหว่างที่เขากำลังนอนอยู่แล้วมองออกไปตรงป่าทูบอะค่ะ
เขาก็เห็นว่าเป็นตัวเงินตัวทองประมาณสี่ห้าตัว
คลานออกมาจากในป่าทูบแต่มันจะมีตัวหนึ่งตัวใหญ่มาก
กำลังคลานออกมาเพื่อที่จะดุ่มคลานมาที่พี่ชายที่นอนอยู่อะค่ะ
แล้วเขาจะปีนขึ้นมาบนหน้าต่างเพื่อที่จะกัดแล้วลากลงไปกิน
ทำไมถึงพูดอย่างนี้เดี๋ยวพาไปเฉลยอีกทีหนึ่งค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอตัวเงินตัวทองกำลังคลานขึ้นมาบนหน้าต่างปุ๊บเนี่ย
อยู่ก็มีงูจงอางตัวใหญ่มาก ดำเมี่ยมเลย
แล้วเขาก็แบบกระโจนเข้าไปที่ตัวเงินตัวทองกัดแล้วก็กอดรัดฟัดเหวี่ยง
คือสู้กันอยู่นานทีนี้ตัวเงินตัวทองก็รู้รู้ตัวเองว่ายังไงสู้ไม่ไหว
เขาก็เลยผละแล้วก็หนีเข้าไปในป่าทูบสี่ห้าตัวก็หายเข้าไปในป่าทูบเลย
ครับจากนั้นนะคะตัวเงินตัวทองเอ่อก็ไม่ไม่ได้กลับมาอีกเลยอืม
ทีนี้ก็ เอ่อ ทางงูจงอางอะค่ะ เขาก็เลยเลื้อยหายเข้าไป ข้างป่าธูป อืม
อืมอ่าฮะหลังจากนั้นพอสักพักนึงเหตุการณ์มันเข้าสู่ภาวะปกติ
แฝดพี่เขาก็เลยมองไปที่ปลายเท้าเตียงก็เห็นว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ปลายเท้าเตียงละ
อืมแต่ผู้ชายคนนี้ร่างสูงใหญ่มากแล้วก็นุ่งจงกระเบนสีแดงแล้วก็ตัวสีแดง
ครับท่านก็เลยพูดออกมาว่าดีนะที่เจ้าที่เจ้าทางท่านมาช่วยไว้ก่อน
ไม่งั้นอะเองตายแน่ข้าเนี่ยมาตามจับพวกมันกับพวกมันอะหนีขึ้นมาจากนรก
อืมก็คือท่านบอกว่า อ่ามีอสุรกายเนี่ยขึ้นมาจากนรก
คือเขาหนีขึ้นมาตามรอยรอยแตกแยกของแผ่นดินในป่าลกล้างอะค่ะ
แล้วเขาด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้กินอะไรเลย
เขาขึ้นมาแล้วเขาก็เลยแฝงตัวเงินตัวทอง
เพื่อที่จะมากัดพี่ชายที่นอนอยู่แล้วลากลงไปลุมกินกันในป่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ทีนี้ทางเจ้าทางเจ้าที่เจ้าทางท่านก็เลยมาช่วยไว้โดยการแฝง
ไปกับงูจงอางมาช่วยค่ะ
จากนั้นไม่นาน พอตกตอนเย็นเนี่ยเจ้าของอู่แล้วก็พี่สามก็เลยพา พี่ชายพาเนี่ยไปรับเลือด
ครับ ค่ะจากนั้นเขาก็ดีขึ้น พอหลังจากนั้นพาก็ไม่ได้ติดต่อกับพี่มานานมาก
จนพาขึ้นปวสปีสองจำได้
วันนั้นพาโทรไปหาแม่ที่บ้านแล้วแม่ก็พูดว่า ตอนนี้พี่วะกลับมาบ้านแล้วนะ
ก็ถามว่าทำไมพี่วะกลับมาบ้านล่ะแม่ก็บอกว่าตอนนี้พี่วะเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เหมือนเขาไม่น่าจะรอดแล้วเขาก็เลยอยากจะขอกลับมาตายที่บ้านอืม
พาได้ยินอย่างนั้นปุ๊บพาก็เลยตัดสินใจให้แฟนเนี่ยขับรถพาไปที่ต่างจังหวัดที่เพชรบูรณ์ ครับ
พอไปถึงเนี่ยทางพี่วักเขาก็นั่งรอที่บันไดเรียบร้อยแล้ว
พาเห็นมาแต่ไกลไกลเนี่ยก็เห็นว่าพี่วะเนี่ยตัวดำอืม
ดำแล้วผอมติดกระดูกจากนั้นนะคะเนื้อตัวเขาอะมันจะเขียวแล้วอะ
ไปถึงโรงพยาบาลเขาก็สมอาการซุดลงมาประมาณได้ประมาณสามสี่วันอืม
จากนั้นพระก็เลยคุยกับพี่สาวว่าพี่ทำยังไงดี พี่ว่าเขาไม่น่าจะรอดอะ
คืออาการเขาไม่ไหวแล้วเราจะทำยังไงดีก็เลยตัดสินใจ
พี่สามกับพาเลยคุยกันว่าเอาอย่างนี้พี่ไปจุดทูบ
พี่ชายก็เลยตัดสินใจไปจุดทูปแล้วมายืนที่ปลายเท้าเตียง
แล้วพี่ชายก็พูดว่า หากท่านผู้นี้ยังมีบุญบารมีอยู่
ก็ขอให้ดีวันดีคืนหายวันหายคืน
แต่ถ้าหากท่านผู้นี้บุญบารมีหมดแล้วก็ขอให้หลับไปอย่างสงบ
แล้วขอตามองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วยเถิด
พอเราไปปักทูบด้านหลังตกเย็นมาหรือรุ่งเช้า
เราจะรู้เลยว่าเขาจะอยู่หรือจะไป
พอพอรุ่งเช้ามาเขาก็ยังทรงตัวอยู่เขาก็ยังไม่ไป
เราก็เลยคุยกันกับพี่สาวว่าพี่สรุปว่าเขาน่าจะยังมีบุญอยู่
แต่ว่ากรรมเขาคงจะหนักจริง
ก็เลยคุยกันกับพี่ชายว่าเอาอย่างนี้พี่
เป็นวิธีสุดท้ายแล้วเราขออนุญาต
ขอคุยกับองค์พ่อยมทูตท่านเลยละกัน
พี่ตาทิพย์ใช่ไหมพี่สามจะเป็นคนที่มีตาทิพย์

หมายถึงว่าพี่สามเนี่ยเป็นคนที่เขามีเซนต์
ตาทิพย์เห็นหมดทุกอย่างเลย ด้านนี้เลย เออทางด้านนี้เลย

แล้วก็พระก็เลยคุยกับว่าพี่เป็นคนเชิญท่านนะ
แล้วเดี๋ยวพาจะเป็นผู้เจรจากับท่าน

เราจะดูว่าบุญบารมีที่เราพอมี
จะสามารถคุยกับท่านได้ไหม อืม
ทีนี้ค่ะพี่สามก็เลย เอ่อ ทำการขออนุญาต

ท่านก็เลยมายืนที่ปลายเท้าเตียงพี่ฝาแฝด

ทีนี้ค่ะพอพี่สามเนี่ยเชิญท่านมาแล้ว
พี่สามก็บอกพระว่าเออท่านมาแล้วนะ
จากนั้นพาก็เลยเริ่มพูดว่า
บุญบารมีที่ลูกเนี่ยทำมาทั้งชีวิต
ความกระตันยูที่ลูกมีต่อพ่อแม่มาทั้งชีวิตตั้งแต่เด็ก
ศีลห้าศีลแปดที่ลูกถือ

ลูกขอยกให้กับแฝดพี่คนนี้ทั้งหมด
ขอท่านโปรดเมตตาพิจารณาต่ออายุไขให้เขาด้วย
ลูกสัญญาว่าตัวลูกจะพาเขา ไปปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
เข้าฟังธรรมะและลดละกรรมหมั่นสร้างทาน
แต่ถ้าหากท่านผู้นี้เขาไม่ทำตามสัญญาที่ลูกให้เคยให้ไว้
ลูกจะไม่ขอร้องต่อท่านอีก
แล้วแต่ท่านเมตตาพิจารณาให้ลูกด้วยเถอะ

ท่านก็เดินหายเข้าไปในโรงพยาบาล
หลังจากนั้นประมาณสองสามวัน

ดีขึ้นแล้วถอดออกซิเจนแล้วก็ถอดปลดสายน้ำเกลืออะไรเรียบร้อย

จากที่ใช้เป็นภาษาชาวบ้านคือ

หายเลยสองสามวันคือแบบดีขึ้นจนแบบถอดสายน้ำเกลือจน
พารู้สึกว่าเฮ้ยได้ผล
จากนั้นพระก็เลยตัดสินใจคุยกับแม่ว่าแม่รอบนี้หนูจะเอาพี่ไปดูแลเอง
หนูจะเอาเขาไปอยู่ที่หอพักหนูเอง
เรื่องอาหารการกินเรื่องค่ารักษาพยาบาลของหนูดูแลเอง
พอพาพาพี่ไปอยู่กับพระที่หอพักเนี่ย
พาเขาก็พาเขาเนี่ยไปฟังธรรมะ
แต่มีครั้งหนึ่งที่พาพาเขาไปฟังธรรมะ
ระหว่างที่เข้าพบครูบาอาจารย์เสร็จแล้วก็นั่งฟังธรรมะเขาไม่สามารถนั่งได้
เขามีอาการเหมือนแบบเหมือนหายใจไม่ออก
เขาก็เลยขอออกไปนั่งข้างนอก
หลังจากนั้นนะคะก็พาก็เลยพาเขาไปทำบุญทำทานสร้างทานอะไร

จากนั้นเขาก็เลยขอพาเนี่ยกลับไปอยู่ที่อู่ซ่อมรถที่ซอยแบริ่งนะ
พระก็เลยบอกว่าโอเคได้แต่ว่าต้องโทรหาตลอดนะว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะได้ประกบได้ทัน

พอเขาไปอยู่นั้นได้ไม่นานค่ะพี่แจ๊ค
อาการเขาซุดพาไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่เขาไปอยู่ที่นั่น
ทีนี้พระก็เลยพอทราบข่าวเนี่ยพระก็เลยดิ่งไปที่เพชรบูรณ์เลย
คือเขาไปแอดมิตรโรงพยาบาลที่นู่นแล้ว
พอไปล่าสุดเนี่ยพอพาไปถึงที่โรงพยาบาลก็เห็นว่าเขาเนี่ย สอดท่อเรียบร้อยแล้ว
สอดท่อนี่คืออาการหนักอยู่ด้วยออกซิเจนแล้ว อืม
พอพาไปถึงเขาเห็นพระเขาดีใจมากแล้วเขาก็เลย กำมือพระไว้แน่นมาก
พระก็เลยคุยกับพี่สามพี่สี่ว่าพี่คือช่วงนี้หนูอยู่ปีสี่แล้ว
หนูจะต้องกลับไปสอบปลายภาคถ้าหนูไม่ไปสอบหนูจะไม่จบ
ทีนี้ค่ะพอแฝดพี่ได้ยินอย่างนั้นเขากำมือพาแน่นยิ่งกว่าเดิม
แล้วก็ชูสองนิ้วอย่างนี้ค่ะ
ว่าอย่างนี้แล้ว สู้ตายสู้สู้
พาก็เลยคิดว่าจะเอาเงินสองพันเหรอคือเขาคือพาพยายามพูดให้เขามีความรู้สึกดี
ก็คือทำให้เขามีกำลังใจเดี๋ยวเราให้เงินเธอสองพันนะ
เธออยากกินอะไรเธอบอกอยากได้อะไรเธอพูด
อย่างนี้ค่ะเขาก็เลยแต่ว่าเราจะต้องขอกลับไปสอบก่อนนะ
เพราะว่ามันเป็นสอบปลายภาคเขาก็ไม่ยอมให้พาไป
เขาจนเขาต้องตบเตียงว่าอย่างนี้ค่ะ
พระก็เลยโอเค ยังไงพระก็ต้องไปแหละ
แต่ก็เลยฝากพี่สามพี่สี่คุยกันว่าเดี๋ยวยังไงพี่มีอะไรพี่โทรหาหนูเลย
พอกลับมาสอบวันนั้นจำได้ว่าเป็นวันอาทิตย์พากลับมาแล้วก็ติวข้อสอบ
วันจันทร์ตอนเช้าพาลากสอบมาจนถึงตอนเย็น
ตอนเย็นกำลังจะติววิชาบัญชีนี่แหละค่ะเพื่อจะสอบวันรุ่งขึ้น ครับ
ปลายสายโทรมาเป็นพี่ศรีโทรมาว่าเออทำใจดีนะว้ามันตายแล้ว
คือที่เขาชูสองนิ้วคือเขาจะบอกว่าเหลืออีกสองวัน

ไม่ใช่สู้ตายแต่คือเขากำแบบว่าโมโหใส่พระว่าทำไมไม่รู้เรื่องในสิ่งที่เขาที่พยายามจะพูด
ทีนี้พอพาทราบปุ๊บเนี่ยพาก็เลยไม่สอบมาแล้ววิชาบัญชีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเรียนใหม่
ก็เลยตัดสินใจขับรถจากกรุงเทพเนี่ยยาวไปถึงเพชรบูรณ์แล้วก็กลับไปที่บ้านพอไปถึงบ้านประมาณสี่ห้าทุ่มแล้ว
ก็เห็นว่าทางมูลนิธิเนี่ยเขาเอาศพมาไว้ที่บ้านเรียบร้อยแล้วแต่รอโลง
ระหว่างนั้นนะคะพาก็เลยมานั่งข้างศพก็นั่งคุยกันกับพี่สาวว่าเออเป็นยังไงมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆเขาเป็นกระทันหันแบบนี้ อืม
ทีนี้ค่ะพี่สามก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนที่พาได้กลับไปแล้วเมื่อวันอาทิตย์เนี่ย คืนวันอาทิตย์วันนั้นอะเขาหยุดหายใจ แล้วทางหมอเนี่ยเอาเขาเอาเขาเนี่ยเข้าห้อง ไอ ซี ยู ครับ ครับ
ทีนี้พี่สามเนี่ยระหว่างที่เอาแฝดพี่เข้าห้องไอซียูอะค่ะ พี่วะเนี่ย ออกจากร่างแล้วคือวิญญาณเขาเนี่ยออกจากร่างแล้วแล้วกำลังจะวิ่งหนีอะไรสักอย่าง
พี่สามเลยพูดว่ามึงจะไปไหนมึงกลับเข้าร่างเดี๋ยวนี้จากนั้นเขาก็เลยกลับมาเข้าร่างแล้วก็เข้าห้องไอซียูจากนั้นนะคะพอออกจากห้องไอซียูอ่ะก็ทางหมอเนี่ยก็เลยเอาคนไข้เนี่ยไปไว้ที่เดิมคืนนั้นทั้งคืนอ่ะค่ะเขาก็ยังลุกขึ้นมาหมายถึงวิญญาณเขานะคะลุกขึ้นมาเหมือนพยายามจะออกจากร่างอีกพี่ชายก็พูดว่ามึงนอนลงไปมึงจะออกไปไหน

จากนั้นก็เลยให้ทางมือทีนะคะจอดรถระหว่างทางพี่ก็เลยเดินอ้อมไปดูด้านหลังว่ามันมีอะไรก็ปรากฏว่าเห็นพี่ว่าเนี่ยเขานั่งอยู่นั่งดูศพตัวเองอยู่ทีนี้พี่สามก็เลยมองเข้าไปก็ปรากฏว่าผ้าดิบที่ผูกเขาไว้มันหลุดออกมาเห็นทั้งหน้าเห็นทั้งหน้าอกเหมือนเขาบอกว่าเออมาผูกผ้าดิบให้หน่อยตอนนี้คือมันเห็นหน้าอกหม
จัดงานสามวัน หลังจากนั้นวันที่สามเราก็เลยเคลื่อนศพไปที่วัดนะคะ หลังจากนั้นอพอเริ่มฌาปนกิจศพก็คือเริ่มเข้าสู่พิธีการเผาศพ สัปเหร่อเนี่ยก็ทำการราดน้ำมันเรียบร้อยสมัยก่อนเราจะราดน้ำมันนะคะแล้วก็จุดไฟ พอจุดไฟครั้งแรกเนี่ยศพอืม อืม เนี่ยไหม้หมดแต่ข้างบนน่ะไม่ไหม้ ทีนี้ทางสัป อืม

ทางพี่สามก็เลยเรียกวิญญาณของพี่วะเนี่ยมาคุยว่าสรุปว่าทำไมถึงไม่ให้เผาเป็น ห่วงอะไร ทางวะเขาเลยพูดว่าเขายังไม่ได้บอกแฟนเขาว่าเขาตายแล้วเขาเป็น ห่วงอยู่ ซึ่งพาก็ถามพี่สาวว่าพี่เขาไปมีแฟนตอนไหนอะทำไม หนูไม่รู้เลย จากนั้นนะคะเขาพี่สาอืมอืม อืมอืมอืมอืม มก็เลยโทรไปที่เจ้าของอู่ รถที่เขาเคยทำงานแล้วให้ทางพี่เจ้าของอู่โทรไปครับ

ไม่ยอมให้เผา เนี่ยเผามา สามสี่ รอบแล้วมันไม่ยอมไหม้ แล้วทีเนี้ยค่ะ พอแจ้งเสร็จแล้ว คือแฟนเขาอะเสียใจมาก ทางเจ้าของอู่ก็โทรมาหาพี่สาม อ่า ก่อนที่ ส จะให้สัปเหร่อเผาเนี่ย พี่ชายก็เลยคุยกับพี่ว้าว่า บอกให้แล้วนะ สบายใจได้แล้วนะ เขารับรู้แล้ว จากนั้นน่ะค่ะ ทางสัปอืม อืม ครับ เออเหร่อก็เลยทำการจุดไฟเผ
ประมาณนี้คือเริ่มเรื่องมาตั้งแต่เขาเกิดตัว
เขามีปัญหาคือร่างกายไม่แข็งแรง เป็นตั้งแต่ ค่ะ

หลังจากนั้นก็เหมือนมีโรคภัยไข้เจ็บตามมาตลอด ใช่ค่ะ
เหตุการณ์มันเริ่มพีคขึ้นในตอนที่เขาเริ่มเป็นผู้ใหญ่เป็นวัยรุ่นมากขึ้น

ทีนี้ในเหตุการณ์สำคัญที่คุณพาข้ามไปอันหนึ่ง
ในส่วนของที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีนึง
ไอ้ตัวเงินตัวทองตรงนั้นอะ

คือนอกจากที่โดนอสุรกายมาเข้าสิง

ที่เหลือคือเขารอสี่ห้าตัวเขารอรอกินอยู่ในป่าไงคะ
ให้ตัวใหญ่นะมาลากอันนี้อันนี้คือทั้งหมดว่ามันเป็นนิมิตหรือว่ามันเป็นเรื่องที่
เห็นด้วยตาคือต้องบอกว่าแฝดพี่คนนี้เขาเห็นผีมาตั้งแต่เด็ก
เขาเห็นผีมาตั้งแต่เด็กแต่เขาเป็นคนไม่พูดอะไรเลย
เป็นคนไม่พูดเลยปากหนักมาก

ซึ่ง เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเขาบอกเรา รู้ป่ะ
แค่นั้นเองแต่เขาเห็นทุกอย่างแต่เขาไม่พูด

พาเนี่ยมีพี่ชายห้าคนพาเป็น คนที่หกคนที่ ห้าที่หกจะเป็นฝาแฝดกัน ค่ะ อืม อืม อ่า

พี่สามเป็นคนพี่คนที่หนึ่งเป็นคนหนึ่งสองสามสี่เป็นคนมีตาที่สามหมดเลย

ได้มาตั้งแต่ตอนเด็กได้มาเอง

ไม่ได้ทำพิธีใดอาจจะด้วยว่าตอนเด็กเขาจิตบริสุทธิ์อย่างนี้ค่ะ
เท่ากับว่าเรื่องที่คุณพาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ย
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของตาที่สาม
การที่มองเห็นสิ่งพวกนี้
จนทำให้มีคนหนึ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นพี่น้องกัน
ต้องมารับอะไรตรงนี้ด้วยป่ะ

เคยได้ยินเรื่องนี้ไหมฮะต้องถามก่อนว่า
มันมีเรื่องที่บอกว่าเฮ้ยคนเราถ้าสมมุติว่า
เราเข้าไปสู่ในโลกของเขาเมื่อไหร่
มากเข้าเยอะเข้า
จนมันกลมกลืนแล้วมันแยกไม่ออกว่า
ระหว่างคนกับผีคืออะไรกันแน่
มันจะมีสิ่งนี้พยายามที่จะมาแทรก
หรือจะมาเอาสมาชิกหรือจะมาเอาคนคนนั้นไป
อันนี้พาไม่ทราบแต่มีสิ่งหนึ่งที่พาจะ
สิ่งนี้แหละค่ะที่พาทำให้พาไม่อยากมีตาที่
เพราะว่าเราไม่สามารถแยกว่าเนี่ยคนหรือผี
เพราะว่าพาเนี่ยจะเป็นคนที่มีความรู้สึกเกร็ง

เพราะว่าผีเนี่ยไม่ทำร้ายคน

แต่ละคนเนี่ยถ้าเราเป็นอาจจะเป็นกรรมในในรูปแบบคนก็ได้อะไรอย่างนี้
คำถามสำคัญคือมีไหม?

ตาที่สามคุณพาพาเห็นภายใต้ม่านตา
ตาเข้าใจไหมคะว่าถ้าสมมุติว่าตาที่สามคือเห็นด้วยตาเปล่า
แต่ถ้าเห็นด้วยจิตจะเห็นภายใต้ม่านตา

ไม่ได้แบบนั่งอยู่อย่างนี้เห็นเหมือนพี่ที่เขาเห็น

พาต้องบอกว่าพาเป็นโรคหัวใจเล็กนิดนิดนึง
พาเลยไม่อยากที่จะเห็นผีด้วยตา

อาจจะทำให้ร่างกายเราช็อก

แล้วก็พาเล่าข้ามไปช็อตนึง
คือพี่ฝาแฝดคนคนพี่ของพาเนี่ย

แล้วร่างกายเขาไม่สมบูรณ์ อืม
ท่านก็บอกว่าพามาพบช้าเกินไป
เขาเนี่ยโดนกินไปหมดแล้วเหลือแต่หัว

พาเป็นคนพ่อแม่เป็นคนอีสานมีบรรพบุรุษ
แต่ว่าท่านอาจจะปกปักรักษาลูกหลานทุกคน

เราจะต้องทำการเส้นไหว้ท่านบ้าง

เราไม่ได้เส้นไหว้ท่านท่านก็ไม่มีแรง

ขาขึ้นมาตั้งแต่เท้าขึ้นมา

แต่ว่าถ้าไม่กินท่านก็ไม่มีแรงดูแล
พอกินไปท่านก็มารู้ตัวอีกที
ก็คือกินไปจนเหลือแต่หัวแล้ว

คือเขานั่งฟังไม่ได้เพราะว่า

เขาออกปุ๊บก็จะตายทันที

เข้าไป นั่งฟังไม่ได้ ถึง ต้องมานั่งรอข้างนอกที่หายใจไม่ออ

คือข้างในเขาไปหมดแล้ว

แต่เขาอยู่ได้ด้วยบรรพบุรุษท่านดูแลให้ครับ คือต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับ
นั่นคือความเชื่อส่วนบุคคล
แต่มันคือประสบการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ในครอบครัวของคุณพา
ซึ่งพี่คนนี้เสียจากเหตุการณ์นี้เลยนะครับ
ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ผมว่าครอบครัวก็ต้องคิด
แต่ว่าตกลงแล้วมันดีหรือไม่ดี

แต่ละคนที่สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับผี

การที่เราต้องเลี้ยงผีบรรพบุรุษ
ตกลงแล้วมันดีหรือไม่ดี
อันนี้แล้วแต่ความเชื่อ ของ แต่ละคน แล้วแต่ความเชื่อเพราะ ว่า ใช่
พาก็เชื่ออย่างหนึ่งว่าตอนเด็กพาเนี่ยจมน้ำบ่อยมาก
ต้องบอกว่าทุกครั้งที่มีการจมน้ำ

ทำไมพระถึงสามารถบอกได้ว่าท่านมาช่วย

พูดเองโดยผ่านสังขารว่าท่านดูแลนะ
สาเหตุที่ท่านกินลูกหลานเพราะว่า
หิวจริงท่านไม่ไหวท่านดูแลลูกหลานไม่ได้

ก็จะมีการเส้นไหว้เหมือนกับคนจีน
ทางภาคเหนือปีละครั้งสองครั้งอะไรอย่างนี้ค่ะ
อย่างที่บอกคุณผู้ชมนะครับทั้งหมดเลยคือ

คืนนี้ขอบคุณคุณพานะฮะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเราครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมานั่งพูดคุยในสถานีผีดุของเราแบบนี้ฝากเรื่องราวของคุณมาที่อีเมลของรายการครับ
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนกับคุณผ่านี่แหละครับและครั้งหน้าครับ
เราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญทาง ยูทูบ ไทยรัฐของเราที่นี่ที่เดียวเท่านั้น
รวมไปถึงทางแฟนเพจไทยรัฐของเราด้วยครับ
คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดี
ผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เจอเจอกันใหม่ค่ำคืนวันศุกร์หน้า
คืนนี้ไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่าน

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณคุณ แพทครับ